เปลี่ยนเรื่องมาดูอีกหนึ่งเรื่องใหญ่เกี่ยวกับ โลกไซเบอร์ ใช่
เขาก็ยังมีความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องบนโลกออนไลน์
บ่ายโมงตรงโจมตีพร้อมกันเว็บไซต์ของรัฐบาล
โดยก็จะมีหลักเป็น สอง เว็บนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางศูนย์ไซเบอร์กองทัพบกก็ยืนยันนะคะ
เว็บไซต์หน่วยงานกองทัพบกยังปลอดภัย
จากการโจมตีของกลุ่มเคลื่อนไหวทางไซเบอร์กลุ่มนี้อยู่

ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางทหารหรือศูนย์ไซเบอร์กองทัพบก
ระบุหลังจากมีกระแสข่าวทางสื่อออนไลน์นะคะ
เรื่องการประกาศโจมตีเว็บไซต์ของหน่วยราชการ
ว่าการปฏิบัติงานดูแลเว็บไซต์ของกองทัพบก

แล้วก็แจ้งหน่วยที่ดูแลเว็บไซต์ของกองทัพบก
ให้เฝ้าระวังตามปกตินะคะ
ที่ดำเนินการจัดทำเซิร์ฟเวอร์ระบบงานให้ติดตั้งไว้ภายนอก
ซึ่งแม้ว่าจะมีข้อมูลของกองทัพบก
แต่ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
แล้วก็ในทางปฏิบัตินะคะได้ประสานงานด้านรักษาความปลอดภัย
ทำให้แม้จะมีการโจมตีแล้วก็เข้ามาในเว็บไซต์เป็นจำนวนมาก
เซิร์ฟเวอร์ก็สามารถรองรับได้ในระดับหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีอีกเซิร์ฟเวอร์รองรับด้วย
ยืนยันค่ะว่าจะไม่สามารถเจาะถึงข้อมูลของกองทัพบกได้อย่างแน่นอน

เพราะว่าทางเพจเนี่ยเขาก็อัปเดตเรื่อยตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะคะ
ว่าประกาศความสำเร็จอัพเรื่อยเลย
แล้วก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นก็โจมตีโจมตีโจมตี
ลักษณะของการโจมตีเนี่ยเขาก็จะเปิดคอมหลาย ๆ เครื่อง
มีการแบบคล้ายไปเข้าไปที่เว็บไซต์เดียวกัน
ทางเว็บไซต์ของสองหน่วยงานนี้ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ
แต่ว่าเมื่อมีความพยายามในการโจมตี
ตัวระบบรักษาความปลอดภัยของเครือข่าย
ก็จะปิดกั้นผู้กระทำไม่ให้เข้าถึงได้อยู่แล้วค่ะ
ก็ได้อ้างว่าทางเพจได้ประกาศรวมตัวนักรบไซเบอร์จำนวนหนึ่ง
โดยนัดเข้าโจมตีพร้อมกันเวลาบ่ายโมงตรง
แล้วก็ประกาศยุติในเวลาห้าโมงเย็นนะคะ
โดยหลังจากเข้าโจมตีเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น
ไซต์ทั้งสองก็ไม่สามารถเข้าใช้งานได้
แล้วก็ยังอ้างด้วยนะคะว่าสามารถเจาะเข้าระบบข้อมูลคลังอาวุธของกองทัพบก
แคปเจอร์หน้าจอข้อมูลของอาวุธที่มีประจำการในกองทัพ
ชนิดจำนวนแล้วก็สถานที่เก็บ
พร้อมกับกล่าวว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็น
เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลต้องกลับมาคิดแล้วก็ทบทวนอีกครั้งค่ะ
แต่ถ้าหากทางรัฐบาลยังคงเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไป
ทางเพจจะนัดรวมตัวกันอีกอย่างแน่นอน
คือเขาโชว์ประมาณว่าเนี่ยถ้าจะให้รัฐบาลมาดูแลระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เห็นเลยว่าโจมตีง่ายแค่นี้ สิบห้า นาทีก็ทำได้แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มั่นใจในระบบทหาร
และมีความเคลื่อนไหวล่าสุดด้วย อันนี้เพิ่งโพสต์เมื่อ หก ชั่วโมงที่แล้วนะคะในเพจ
เขาเขียนว่าเบื้องหลังฉากจับโกหกพอไซเบอร์
แล้วก็ แคปเป็นหน้าจอที่คล้ายๆมีคนส่งมาใน inbox
แต่เขามีการเซ็นเซอร์ชื่อเอาไว้นะคะเป็นส่งหน้าร้องไห้มา
แล้วก็เป็นฝ่ายที่ส่งมาคุยเนี่ยบอกว่า
แล้วก็ตอบกันไปตอบกันมานะคะ บอกว่านี่แหละ คล้ายๆเป็นการพูดคุยกันว่าทางทหารเหมือนส่ง inbox มาว่าเนี่ย จริงๆเหมือนข้อมูลไม่ได้ถูกเผยแพร่อะไรไป
แต่ว่าพอเอ่อ สิ่งที่ส่งมา inbox กับสิ่งที่แถลงออกไปไม่ตรงกัน อืม ใครอยากไปตามอ่านพลเมืองต่อต้าน Single Gateway นะคะ ลองไปดูกันได้ อืม นะคะ อืม